ที่ข่าวนี้ละกันน่าตกออกตกใจเหมือนกันนะ
คุณก้าวจิรายุค่ะเดินทางไปที่สถานีตำรวจนครบานสายไหมนะ
พร้อมด้วยแม่ก้อยค่ะเพื่อแจ้งความลงบันทึกประจำวันค่ะ
หลังถูกคนร้ายงัดบ้านหรูย่านสายไหมเมื่อคืนที่ผ่านมานี่เองคุณผู้ชม
พร้อมกับบ้านในหมู่บ้านเดียวกันนะอีกห้าหลังก็โดนด้วย

ก้าวบอกว่าโชคยังดีนะที่ไม่มีใครได้รับอันตราย
แล้วก็ทรัพย์สินในบ้านไม่สูญหายค่ะ
บ้านผมไม่ได้มีอะไรหายแต่ว่าก็แบบเหมือนก็เข้ามาในบ้าน
เราก็แบบเห็นเป็นเหมือนเขางัดไอ้หน้าต่างตรงห้องนั่งเล่นอะไรอย่างนี้ครับ
แล้วก็เข้ามาแล้วก็มาเดินเดินในบ้านแจ้งไว้ก่อนแล้วก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรยังไงเหมือนกัน
แต่ว่ามันก็ค่อนข้างแบบประหลาดเหมือนกันนะหลอนหน่อยอะไรอย่างนี้
ที่บ้านไม่ได้มีเรื่องกล้องเรื่อง การขโมยอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ
ผมก็เลยแบบเออเดี๋ยวน่าจะต้องไปซื้อมาติดซะหน่อยแล้วอะไร
ขวัญเอ้ยขวัญมานะคะอะไรที่เราทำเองได้ก่อนเนี่ยก็ทำเลยเนาะถ้าจะหวังพึ่งรปภโอ้ยไม่ได้นะ
ห้าหลังรวดนี่ถือว่าไม่ปลอดภัยแล้วนะหมู่บ้านนี้ก็ต้องเป็นหูเป็นตาช่วยด้วยช่วยร่วมด้วยช่วยกันก็แล้วกันนะคะ